จากยาบ้าเหล้าก็ทำให้คนกลายเป็นปีศาจได้
ที่จังหวัดสุรินค่ะผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบสามปีนะคะ
ดื่มเหล้าและเอาไปผสมเครื่องดื่มชูกำลังอีก

ใช้มีดอิโต้ไล่ฟันญาติญาติ
และหลังจากนี้ก็ไปไล่ฟันวัวควายอยู่ในทุ่งนา
และอากาศมันร้อนไงคะสงสัยจะเหนื่อยมากค่ะ

มันดีดดีดจนแบบแล้ววิ่งหูวิ่งไปทั่วหมู่บ้านเลยนะวิ่งไปทั่วทุ่งนานเลย
และสรุปมันหลับอยู่แบบนี้ค่ะ
ตำรวจภูทรศรีขอรภูมิสุรินนำกำลังไปเลยค่ะ
หลังจากได้รับแจ้งว่ามีผู้ชายคลุ้มคลั่ง
ใช้มีดอิโต้ไล่ฟันญาติไล่ฟันวัวควายช่วงบ่ายวันนี้

ผู้ชายคนนี้หลับอยู่ค่ะแบบไม่รู้สึกตัวด้วยนะ
พยายามปลุกก็ไม่ยอมตื่น
รู้ชื่อเพราะว่าญาติแจ้งมาชื่อตะวันยี่หอมอายุยี่สิบสามปี
ถามคนในหมู่บ้านซิเพราะว่าคนในหมู่บ้านเป็นคนแจ้ง
คนในหมู่บ้านเล่าว่าก่อนเกิดเหตุในตะวัน

แล้วก็ผสมเทคลุกเคล้าใส่กันกับเครื่องดื่มชูกำลัง
แล้วก็บ่นว่าอากาศมันร้อนร้อน

หลังจากนั้นนายตะวันวิ่งออกมาจากบ้านท่าทางคล้าย
คนสติหลุดใช้มีดปลายแหลมแล้วก็อีโต้ไล่ฟันไล่แทงบัวควาย
ที่มันหากินย่าอยู่กลางทุ่งนา
และห่างจากบ้านไปประมาณสองกิโลเมตร
วิ่งออกจากบ้านอากาศร้อนไปในทุ่งนาสองกิโลเมตร
ไปไล่ฟันวัวฟันควาย สองกิโลวิ่งไปวิ่งไปนะ สองกิโล
ชาวบ้านเห็นเหตุการณ์ก็เลยรีบแจ้งตำรวจเข้ามาระงับเหตุแล้วก็จับกลุ่มตัวนะคะ
อย่างไรก็ตามแม้ว่าตอนที่ไปเจอเขาจะสลบสลาย
ก็ต้องเอาไปสงบสติอารมณ์เพิ่มเติมไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม
ที่สถานีตำรวจอยู่ดีนะคะ
แต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เมื่อสักครู่เห็นรอยแผลไหม อืม
วัวเพศผู้สีดำอายุสามปีถูกฟันที่กลางหลังเลย

ผิดอะไรอะ เออนะฮะ เออเขาผิดอะไรอะ